สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คุณผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าหนึ่งภัยที่จะมาพร้อมกับภัยแรง
นั่นก็คือสถานการณ์หมอกควันไฟป่าที่เกิดขึ้นทุก
ทุกปีในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
เหตุหลักก็เกิดจากการจุดเผาไฟของประชาชนในพื้นที่
รวมไปถึงกลุ่มหมอกควันที่ลอยมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
ส่วนปัจจัยนั้นก็มีหลายปัจจัยเลยทีเดียวนะครับ
เอื้อทำให้สถานการณ์ดังกล่าวนั้นสามารถให้จะมีแนวโน้มที่จะวิกฤตในทุกๆปี
แต่การเตรียมพร้อมรับมือก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
เพื่อที่จะไม่ให้ปัญหาดังกล่าวนั้นทวีความรุนแรงขึ้นในช่วงต้นปีหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้
ประชาชนในพื้นที่ตอนนี้จะต้องปฏิบัติตนอย่างไร
เดี๋ยวเราจะไปติดตามจากรายงานเรื่องนี้นะครับ
ก้อนเพาะเชื้อเห็ดฟางที่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเอ็ด

คืออีกหนึ่งวิธีลดการเผาฟางข้าวโพดในชุมชน
ภายใต้โครงการธรรมชาติปลอดภัยเครือเจริญโภคภัณฑ์
ที่ผ่านมาการเผาไร่ข้าวโพดในพื้นที่อำเภอแม่แจ่ม
ได้สร้างวิกฤตมลพิษหมอกควัน
ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนเป็นวงกว้าง
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนบนทั้งแปดจังหวัด
จึงเป็นที่มาของโครงการธรรมชาติปลอดภัยแม่แจ่ม
หอคอยสูง สิบแปด เมตรแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นมา
เพื่อเป็นหอคอยสำหรับเฝ้าสังเกตการเหตุไฟป่า
ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ชุมชนของอำเภอแม่แจ่ม

ซึ่งมีพิกัดการมองเห็นในระยะไกลถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
เป็นอีกหนึ่งมาตรการในการช่วยลดปัญหาไฟป่า

รวมถึงทำให้ชาวบ้านนั้นมีส่วนร่วม
ในการช่วยป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นในชุมชนค่ะ
หอคอยสูง สิบแปด เมตรนี้สร้างขึ้น
ภายใต้ความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้าน
ทั้งสามหมู่บ้านในอำเภอแม่แจ่ม
ที่ต้องการเพิ่มจุดเฝ้าระวังเหตุไฟป่า
โดยแต่ละวันชาวบ้านจะจัดแบ่งเวรยาม
ชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านหรือชรบ.

ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ยอมรับว่า
ปัญหาหมอกควันไฟไม่เพียงส่งผล
ต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน
แต่ยังกระทบธุรกิจด้านการท่องเที่ยว
ธุรกิจการบินและอื่นๆ
ก็คงมีโจทย์สำคัญประการที่หนึ่งก็คือในพื้นที่ราบเนี่ย
ที่จริงโจทย์สำคัญร่วมกันคือ
ไม่เพิ่มพื้นที่การเพาะปลูกนะครับ
ก็คือการไม่เพิ่มพื้นที่การเพาะปลูก
ก็จะทำให้การลุกป่าเพื่อการเกษตรเนี่ยมันก็ลดลง
ประการที่สองก็คือเมื่อควบคุมพื้นที่การเพาะปลูกได้แล้วเนี่ย

ที่จะทำให้ ต่อสั่งต่างๆหรือวัตถุ
อันเกี่ยวข้องกับเป็นเศษวัสดุทางการเกษตรเนี่ย
ถูกกำจัดอย่างถูกวิธี

จังหวัดเชียงใหม่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ได้กำหนดพื้นที่เป้าหมายนำร่อง สาม อำเภอ
คืออำเภอแม่แจ่มเชียงดาวและเสมิง

แนะนำความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ที่ถูกวิธีกับเกษตรกร

เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมในระยะยาว
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ปัญหาเหล่านี้นั้นนับวันดูเหมือนว่าจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้น
ที่ประชาชนในพื้นที่ตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่จะช่วยลดการเผาที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยที่เรานำมาให้กับทุกท่านได้ติด